ส่วนตอนนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชม
เกี่ยวกับสายสื่อสารมันกลายเป็นข่าวอีกแล้ว
คราวนี้เกิดขึ้นทั้งที่ปราจินบุรีทั้งที่ขอนแก่น
มอเตอร์ไซค์ขับมามองไม่เห็นไอ้สายที่มันห้อยลงมา
เกี่ยวคอรถล้มสิคะอันนี้หวิดเสียชีวิตเลยนะ
จุดที่เกิดขึ้นขอดูจุดแรกก่อนเลยค่ะ

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ซอยตรงนี้

อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ทำไมผู้สื่อข่าวของเราต้องลงไปดู
เป็นจุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นกับนายสมศักดิ์สุจริตชัยอายุสี่สิบเก้าปี
ถูกสายเคเบิ้ลสายสื่อสารที่มันห้อยที่มันหย่อนลงมาจากเสา

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเกือบตีห้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ประมาณตีสี่สี่สิบห้านาทีโอ้โหแล้วคุณผู้ชมดูแผลสิเนี่ย
เป็นแผลตรงนี้บริเวณลำคอเนี่ยนะคะ
ซึ่งนักข่าวของเราเนี่ยคุยกับคุณสมศักดิ์
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าขับรถมาส่งของในซอยศรีจันทร์สามสิบสาม
มันเป็นซอยที่ตัดกับซอยศรีจันทร์สามสิบเอ็ด
เลี้ยวมาปั๊บเนี่ยนะถนนมันมืดไง
แล้วปรากฏว่าสายสื่อสารพาดตรงแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์
พอรถขับไปสายมันก็เกี่ยวใช่ไหม

ทีนี้สายมันดีดขึ้นมาที่บริเวณคอ
เกี่ยวคอจนรถมอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มค่ะ
นี่ขนาดคุณสมศักดิ์ไม่ได้ขับมาเร็วนะ

คุณสมศักดิ์บอกว่าโอ้โหถ้าผมขับมาเร็วกว่านี้
ขาดได้เลยนะคะ สายห้อยลง รถมอไซค์ผมก็ขับขับมาแล้วก็สายสายเข้ามาพาดที่แฮนด์มอไซค์ พอมันตึงปุ๊บมันก็กระชากมอไซค์ล้มแล้วก็
แล้วไล่ขึ้นคอผม มาตัดที่ตรงนี้ แล้วผมก็ล้มไปเลย เนี่ยคุณผู้ชมพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีการโพสต์เรื่องราวนี้ลงไปในโลกโซเชียล
ก็มีหน่วยงานมาดูแลติดต่อเข้ามา
มาหาคุณสมศักดิ์จะเยียวยาจะช่วยเหลือ
แต่ก็อยากให้เจ้าของสายสื่อสารนี้
ออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือวันนี้เนี่ยนะคะ ได้ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ได้ได้สังเกตดูตามจุดต่างๆ
ปรากฏว่ามันก็ยังมีสายเคเบิ้ลที่มันมีลักษณะหย่อนลงมา
แล้วมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายรวมถึงคุณสมศักดิ์เองเนี่ยบอกว่า
ผมขับรถไปส่งของสังเกตดูจุดต่างเนี่ย
มันก็ยังมีสายที่มันห้อยลงมาแบบนี้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ
จริงอยากให้เจ้าของตัวเจ้าของเครือข่าย
แล้วก็ผมสังเกตว่าเนี่ย
วันนี้ผมก็ขับในเมืองอยู่แล้ว
มีหลายจุดที่สายดูแลแบบดูแล้วไม่เป็นระเบียบ
อย่างนี้ก็คือเข้ามาแก้ไขมาดำเนินการ
ไม่งั้นคำว่าโชคมันไม่ได้มีทุกวัน

ไม่รู้ว่าครั้งหน้าถ้าเกิดว่ามันยังมีแบบนี้อีกเนี่ยจะอันตรายขนาดไหนนะคะ

เพราะว่ามันก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บแบบนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวให้ดูคอของคุณจักรีจำจดอายุยี่สิบสี่ปีนะ
คุณผู้ชมโดนสายสื่อสารเกี่ยวเข้าไป
แล้วตอนนั้นคุณจักรีกำลังขี่มอเตอร์ไซค์
พอขี่ไปก็มองไม่เห็นสายสื่อสาร
คือมันตกลงมาอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
อยู่ห่างจากโรงพยาบาลศรีมหาโพธิประมาณสองร้อยเมตร

อันนี้เราอาจจะไม่เห็นคือแผลมันชะกันมาก

แต่ว่าแผลค่อนข้างจะเป็นเหมือนรอยแผลเป็นเลยคุณ
คือมันไม่ได้กรีดเข้าไปลึกนะฮะ
ไม่ได้เหมือนบาดเข้าไปลึกมากนะครับ
แต่เขาทำให้เขาแสบแสบแผล

เป็นแนวยาวมากกว่าสิบเซนเลยนะฮะ
นี่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนสามทุ่ม
ซึ่งตัวคุณจักรีกับเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์

ตัวคุณจักรีมองไม่เห็นสายเคเบิ้ล

ตอนแรกนะเพื่อนที่ขี่รถมาด้วยกัน
ก็งงสิว่าเอ๊ะรถจักรีเป็นอะไรทำไมรถล้ม
มารู้อีกทีนึงอ๋อเห็นเป็นสายสื่อสารห้อยอยู่กลางถนน
ซึ่งคุณจักรีก็บอกว่าอยากให้เจ้าของสายสื่อสาร

เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดกับคนอื่นอีกหรือเปล่านะคะ

ผมจะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน

อย่างน้อยเจ้าของสายสื่อสารต้องออกมารับผิดชอบ

สิ่งที่ทำได้ไม่อยากให้คนอื่นเกิดเหตุ
ก็ต้องเอาไอ้สายที่มันห้อยลงมามามัดกับเสาไว้ก่อน
ไม่ให้มันร่วงลงมาอีกแล้วก็เกิดเหตุอีกนะคะ